วันนี้มัดรวมอีก แล้วเรื่องของการขอโชคขอลาภในแต่ละสถานที่ที่จังหวัดนครปฐมสาธุชนเข้าไปร่วมพิธีพระร่วงโรจนฤทธิ์ครบรอบหนึ่งร้อยแปดปีครับค่ะ จ้า
งานนี้งานใหญ่นะฮะประชาชนจากทั่วสารทิศเดินทางมาร่วมพิธีที่บริเวณลานหน้าพระร่วงโรจนฤทธิ์ภายในองค์พระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมก็นำพวงมาลัยดอกดาวเรืองมีซั่วผลไม้มงคลไข่ต้มย้อมสีแดงและขนมหวานต่างๆมาร่วมบูชาถวายองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตและครอบครัวให้

บางคนมาไม่ได้อยู่ต่างประเทศส่งรูปถ่ายตัวเองเข้ามาร่วมในพิธีไหว้ครูเอ่อไหว้พระราหูออนไลน์กับ อาจารย์สันเก้าร้อยคนได้คุณลูกศิษย์ ลูกหาบอกว่าการจุดเทียนพระราหูเนี่ยนะคะจะเป็นการนำสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยออกไปจากตัวเองและครอบครัว ทางด้านอาจารย์สันคงเวชท่านก็บอกว่ามีลูกอืม อืม ครับ ศิษย์ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเลย

ถ้ำพญานาคาราชถ้ำดวงวิญญาณแล้วก็ถ้ำประกายเพชรนะ
พระครูสังครักษ์วิรัตเปมะศรีโลเจ้าอาวาสวัดบอกว่า
มาได้เลยใครอยากจะมาพักผ่อนมาทำบุญที่นี่
แวะกันได้ที่อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
โอ้โหที่นี่ถ้ำยิ่งใหญ่อย่างนี้นะ